อันนี้เป็นเรื่องของอดีตพ่อตากับอดีตลูกเขย อ่า
แหมพ่อตาลูกเขยเลิกล้างกันไม่ได้เป็นญาติไม่ได้

เมื่ออดีตลูกเขยพาแฟนใหม่ มาหยามลูกสาวของอดีตพ่อตา
ถึงที่บ้าน แล้วพ่อจะทนได้เหรอ ทนได้ยังไง
ยามลูกสาวเราอะก็แทงเลยอะค่ะ เนี่ย โอ้โหขนาดนั้นเลย
อ่าจนเป็นเหตุเนี้ยตำรวจสภเมืองน่านรับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทนี้
มีคนถูกเนี่ยนะคะถูกมีดแทงค่ะอยู่ด้วยแถวซอยข้างโรงแรมเอื้อง
คำบ้านสวนหอมตำบลผาสิงไปตรวจสอบนะ
ก็ไปเจอชายวัยรุ่นคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บถูกแทงที่ใต้ราวนมข้างซ้าย
มีอาการซึมแล้วนะคะกู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลน่านค่ะ
แล้วทางด้านของผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่านายสมพรเนี่ยกับตำรวจ
ก็สามารถไปควบคุมตัวคนก่อเหตุได้ก็คือนายเอนามสมมุติ
เป็นอดีตพ่อตาค่ะที่ใช้มีดแทงอดีตลูกเขยของตนเอง
พ่อตาเล่าแบบนี้ว่าลูกเขยเลิกลากับลูกสาวไปนานแล้ว
แล้วทีเนี้ยพาแฟนใหม่พาแฟนใหม่มาหาลูกสาวถึงที่บ้าน
พ่อบอกกลับมาเจอพอดีโอ้โหโมโหแบบนี้มันหยามกัน
ต่อว่าอดีตลูกเขยค่ะก็เลยเกิดเหตุชุนละมุนกัน
เพราะมีการนั่งดื่มสุรากันด้วยอีกต่างหาก พ่อตาเอามีดปลายแหลมที่พกติดตัว
แทงลูกเขยจนได้รับบาดเจ็บนะคะจนเนี่ยแหละเป็นเหตุนี้แล้ว
มีดนี้เลยมีดปลายแหลมอันนี้แหละค่ะที่แทงไปจนลูกเขยเจ็บสาหัส
ทีนี้อดีตพ่อตานะคะเขาเล่าเพิ่มเติมแบบนี้ว่า
อดีตลูกเขยมีลักษณะเหมือนเยาะเย้ยตนเอง
ไปเอาเมียใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านทั้งที่เลิกกับลูกสาวไปแล้ว
และต่อยหน้าเขาทีนึงก่อนเขาก็เลยควักมีดปลายแหลมออกมาแทงสวนค่ะ

แจ้งความนะคะข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะคะคือ
แต่พนักงานสอบสวนยังไม่ได้รับแจ้ง
เพราะว่าต้องไปรอให้ตัวอดีตลูกเขยผู้บาดเจ็บออกจาก

เพราะเขาถือว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ